ดูอีกหนึ่งดราม่านะฮะที่เกริ่นเอาไว้เมื่อช่วงเบรกที่แล้ว
นะครับกรณีการซื้อลอตเตอรี่

นะฮะคือ ใช่ รวยเลยนะเนี่ย
แต่ว่าสามีภรรยาคู่นี้ไปซื้อลอตเตอรี่

แต่ก็มีคนกดติดตามมีคนซื้อหลายต่อหลายคนนะฮะ
เป็นสลากชุดห้าใบเก็บเงินปลายทางสุดท้ายเนี่ย
พอถูกรางวัลที่หนึ่ง สามสิบล้านเพจเนี่ยนะครับ
แจ้งว่าติดต่อเบอร์โทรที่ให้มาไม่ได้
จึงไม่ได้มีการส่งสลากให้
ก็เลยไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้น

นะครับสามสิบล้าน โอ้โหเรื่องใหญ่คือความฝันสูงสุดของคนซื้อลอตเตอรี่ก็คือรางวัลที่หนึ่งถูกไหม ครับ
แล้วเมื่อวันนั้นมาถึงมันกลับไม่ได้อยู่ในมือเราอย่างนี้หรอ

ล้านบาทอันนี้เกิดขึ้นที่อุทัยธานีนะฮะ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คครับโพสต์ภาพการติดต่อซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดเมื่อวานนี้ก็คืองวดหนึ่งตุลาที่ผ่านมา
โดยบอกว่ามันอยู่แค่เอื้อมครับแต่จะเอื้อมถึงไหม
ต้องรอติดตามช่วยสืบให้หน่อยไม่ยอมส่งมาให้จ้าเนี่ยเขาพิมพ์มานะฮะ
โดยพบว่าสลากชุดห้าใบนั้นก็ตรงกับผลการออกรางวัลที่หนึ่ง
เลข เจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สอง สามสิบล้านบาท

ผู้สื่อข่าวครับติดต่อไปเนี่ยทราบว่าทางคุณสมเกียรติ ค่ะ
เลี่ยมสุวรรณเป็นสอบตก็เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกระทุ่ม
อุทัยธานีนะฮะเป็นคนสั่งซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ
วันนี้ก็เดินทางไปพร้อมกับภรรยาคุณนาลีรัฐ
เอาเอกสารหลักฐานเป็นแชทการสั่งซื้อสลากออนไลน์กับเพจ
หนึ่งไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจ ค่ะ
คุณสมเกียจเนี่ยบอกว่า ยี่สิบสาม กันยายนที่ผ่านมาครับ
ตัวเองไปทักไปที่เพจขายสลากออนไลน์
เพจนี้ก็ไม่ใช่เพจแบบโอ้โหเป็นพวกแบบ

แต่นี่มีคนตาม เจ็ดพัน กว่าคนครับ ค่ะ
ว่ามีหมายเลขนี้ไหมเจ็ดสองเจ็ดสองศูนย์สองต้องการเลขนี้เลย
เนื่องจากไปไหว้พระไปขอพรอะไรมา
เสี่ยงเซียมซีมาได้เลขยี่สิบ
ภรรยาตั้งใจซื้อสองศูนย์สองอยู่แล้ว
โดยเพจครับก็ส่งหน้าสลากให้ดูว่ามีอยู่นะครับ
มีชุดห้าใบราคาหกร้อยห้าสิบบาท
ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทบริการเก็บเงินปลายทาง
มีค่าบริการเพิ่มชุดละ ยี่สิบ บาท

คุณสมเกียจก็โอเคตกลงซื้อครับ

พร้อมกับให้ที่อยู่ในการจัดส่ง
และเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไป
ผ่านมาสองวันครับยี่สิบห้ากันยายน
คุณสมเกียจมาเช็คในส่วนของแชทอีกรอบนึง
เห็นข้อความที่ร้านเนี่ยถามกลับมาว่า
เบอร์โทรลูกค้าติดต่อได้ใช่ไหม
เขาก็เลยส่งสติ๊กเกอร์สัญลักษณ์ก็คือเป็นกดไลค์ฮะ
ตอบกลับไปเพื่อเป็นการตอบรับว่าเออโทรได้ติดต่อได้

เพราะคิดว่าแค่รอทางร้านส่งสลากมาให้แล้วก็จ่ายเงิน
เหมือนการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ทั่วไป
ซึ่งตนก็เลือกแบบเก็บเงินปลายทางอยู่เป็นประจำ
จนเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับหนึ่งตุลาคมเนี่ยมาตรวจดูครับ
ว่าได้ซื้อสลากออนไลน์เอาไว้ชุดห้าใบ
ปรากฏว่าตรงกับการออกรางวัลที่หนึ่ง
ก็เลยทักเพจไปสอบถามว่าได้ส่งสลากมาไหม
ทางเพจครับกลับตอบมาว่าไม่ได้ส่งสลากมาให้
โดยให้เหตุผลว่าก็โทรศัพท์ติดต่อมาสองครั้ง

ติดต่อไม่ได้ปุ๊บก็ทำยังไงตัดสิทธิ์

ข้องใจว่าเอ๊ะแบบนี้มันเป็นไปได้อย่างไร
เพราะว่าเป็นเบอร์ที่เขาใช้เป็นประจำ
แล้วก็ไม่มีใครโทรมาคือติดต่อไม่ได้อย่างน้อยมัน
ใครเป็นผู้มีสิทธิ์ครอบครองสลากรางวัลที่๑
มูลค่า สามสิบ ล้านบาทนะ
เดี๋ยวฟังเสียงทางคุณสมเกียจนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ซื้อสลากออนไลน์ครับ
ก็รอว่า เขาบอกคิดว่าเขาจะส่งอะไรผมก็ไม่รู้รอจ่ายตังค์เพราะทุกทีผมส่งสั่งตามเพจก็เขาจะถึงบ้านแล้วเขาถึงโทรมาถามว่าอยู่
บ้านไหมครับอะไรเงี้ยมีเก็บเงินปลายทางก็ผมก็รอมาตลอดตอนนี้พอวันหวย
อกเนี่ยผมก็เลย นั่นไปถามเขาว่าได้ส่งลอตเตอรี่มาให้ไหมครับ เขาไม่ได้ไม่ได้ส่งมาเพราะว่า
เขาโทรหาแล้วไม่ติด เขาให้เขาให้ข้อมูลไหมคะว่าลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนอะไรยังไง เขาบอกเขาขายไปแล้ว
ก็เลยเรียกไม่ถูกเลยว่าเป็นผู้โชคดีหรือผู้โชคร้ายกันแน่นะคุณกาย
ใช่นะครับโชคดีกับโชคร้ายในเวลาเดียวกัน
มันเหมือนกับเวลาเราดูหนังแล้วบอกว่าจะฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อน
นะครับ ข่าวร้ายคือไม่ได้สลาก โอ้โห
ใช่ครับคือเห็นใจมากๆเบื้องต้นฮะเจ้าหน้าที่ก็ทำได้
ก็คือลงบันทึกประจำวันเอาไว้เนี่ยนะครับตามความประสงค์ของผู้แจ้ง
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ต้องให้ไปดูข้อกฎหมายอีกว่าสลากจะเป็นของใคร
เมื่อฝ่ายหนึ่งบอกว่าก็สั่งซื้อแล้วตกลงกันแล้วแต่ผู้ขายบอกว่า
แบบนี้ยังไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้นนะเพราะติดต่อไม่ได้
และยังไม่มีการจ่ายเงินเพราะว่าลักษณะคือการเก็บ เงินปลายทางใช่ไหมครับ โอ้โฮค่ะ อ๋อ
นะครับสามสิบล้านนะฮะ เหมือนเห็นเนาะแต่ว่ามันหยิบไม่ได้
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งเลยนะคุณกายเรื่องการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบออนไลน์
เนี่ยใช่ไหมคะ นะฮะแต่ว่าผมว่าตอนนี้มันมีแค่ในส่วนของเบื้องต้นนะเดี๋ยวรอทางทนายนะครับ
รอคนที่มีความรู้เรื่องกฎหมายเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะรายงานให้ทราบนะว่าตกลงมัน ยังไงนะครับ ค่ะ ใช่ ค่ะ